ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะยังเป็นเหตุการณ์บนท้องถนน
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยทำให้ชาวเน็ตงงเลยเอ๊ะ

ค่ะ คุณล้อหลังเขามีปัญหาเปล่า
ถึงกับลั่นคือคลิปขึ้นมาปุ๊บถึงกับลั่น

คือ น่าจะรถมีปัญหา ใช่ไหม

เออเป็นการควบม้านะคะชัดเลย

นี่นะคะเป็นลีลาขี่รถจักรยานยนต์
ที่ทำเอาหลายคนก็สุดยอดไปเลยพี่นะคะ
อุทานบอกว่านี่ขี่รถหรือขี่ม้ากันแน่
สาเหตุเนี่ยอย่างที่คุณอรัชพรตั้งข้อสังเกต
เนื่องจากวงล้อหลังที่คดเบี้ยวคดเคี้ยว
ทำให้รถจักรยานยนต์ทั้งคันสั่น
แล้วก็วิ่งปัดไปปัดมาตลอดทางตามนี้นะคะ
ซึ่งคลิปนี้โพสต์ไปเพียง ห้า วัน
คนเห็นโอ้โหอดกดแชร์ต่อไม่ได้
แชร์ไปกว่า สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ด ครั้งแล้วนะคะ
แต่ก็มีหลายคนก็บอกพี่ลดขนาดนี้เนี่ยนะ
ก็เป็นห่วงทั้งสุขภาพของพี่
แล้วก็คนบนท้องถนนด้วยว่าจะเกิดอันตรายหรือเปล่า
อาจจะไม่เหมาะสมที่จะออกมาท้องถนนแบบนี้นะคะ เป็นห่วง เป็นห่วงซ่อม เถอะค่ะ
ซ่อมเถอะค่ะขอร้องนะ เด้งแบบนี้
เขาไส้เลื่อนมากเลย คุณ มัน เสี่ยงต่อสุขภาพคอเคล็ดเอยอะไรเอยเอวไม่ดีเสี่ยงนะ เสี่ยงต่อ สุขภาพของคุณพี่คุณพี่ต้องระวัง ใช่ ค่ะ ขออภัย
ที่หัวเราะแต่ว่า เขาเขาฟังเพลงอะไรอยู่อะ อ๋อ ไม่แต่ว่า พี่เขา
อาจจะ enjoy แล้วก็คนที่อุตส่าห์ถ่ายคลิปมาได้แหมใส่เพลงได้เข้ากับบรรยากาศจริง ๆ นะคะ คนถ่ายคลิปก็